ดูปัญหาอีกหนึ่งปัญหาแล้วก็เป็นสาเหตุหลักสำคัญเลยนะคะ
กรณีค่าฝุ่นมลพิษที่มันอยู่ในอากาศตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของการเผาอ้อยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
เขาก็เลยมีการหารือกับตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับชาวไร่อ้อยเนี่ยนะคะ
โดยนางวรวรรณชิดอรุณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
บอกว่าหลังจากที่มีการประชุมหารือร่วมกับผู้แทนสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
สมาคมที่เกี่ยวข้องก็มีการร่วมกันแล้วค่ะหารือถึงมาตรการลดการเผาอ้อยร่วมกันบอกว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องแก้ปัญหา ครับ
เผาอ้อยได้ทั้งหมด โดยมาตรการระยะสั้นเอาแบบระยะสั้นเฉพาะหน้าก่อน ที่ทำได้ทันทีคือ ครับ
โรงงานน้ำตาลกำหนดสัดส่วนการรับอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ในแต่ละวัน
ถามว่าทำไมมีอ้อยสดทำไมมีอ้อยไฟไหม้ล่ะ
ก็เพราะว่าการตัดอ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้ความยากง่ายมันต่างกัน

ซึ่งคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนงานเนี่ยก็นิยมที่จะรับจ้างตัดอ้อยไฟไหม้
ใช่ครับคืออ้อยมันเป็นพืชที่ใบมันคม

เกษตรกรเคยเห็นไหมชาวไร่อ้อยที่จะไปตัดอ้อยเนี่ย
ต้องใส่เสื้อผ้าปกคลุมร่างกายทั้งหมดเลย
ทีนี้ล่ะครับจะจ้างแรงงานไปตัดอ้อยสด
แรงงานส่วนใหญ่ไม่เอาบอกว่าไม่ไหวนะฮะ
ถ้าตัดอ้อยสดตัดได้ต่อครั้งนะคุณหนึ่งตัน

เสียเวลาไปเนิ่นนานหลายวัน
ใช่แต่ถ้าตัดอ้อยที่เผาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เผาพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะตัดได้ถึง สี่ถึงห้า ตัน
ใช่นี่แหละเขาบอกว่าคือความยากง่ายมันต่างกัน
ไงก็เลยนิยมเผาอ้อยก่อนที่จะตัดแล้วก็ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล
คือเผาให้ใบมันออกไปซะหมดเลยเอาเหลือแต่ต้นอ้อยแล้วไปตัดต้น

เขาบอกว่าถ้าเราบ้านเรานะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถตัดอ้อยโดยที่ไม่ต้องเผานะคุณ
แต่ราคารถคันละเท่าไหร่คุณ

ล้านเกษตรกรบอกซื้อไม่ไหวถ้าซื้อมาจากต่างประเทศ
แต่ถ้าในบ้านเราขาย ห้าถึงเจ็ด ล้านก็ซื้อไม่ไหวอยู่ดี
เกษตรกรบอกว่าจะเอาเงินทุนที่ไหนไปซื้อรถพวกนี้

เพราะฉะนั้นมันก็ปัญหานี้มันยังไม่หมดสักทีค่ะ
แก้ปัญหาระยะสั้นที่ทำได้ทันทีเลย
ก็คือโรงงานน้ำตาลต้องมีการกำหนดสัดส่วน
การรับอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ในแต่ละวัน
โดยที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
รวมถึงมีการประชุมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
ว่าขอให้มีการรับอ้อยสดเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ
ส่วนอ้อยไฟไหม้เนี่ยต้องไม่เกินร้อยละสี่สิบ
ก่อนหน้านี้อ้อยไฟไหม้ที่ไปขายโรงงานน้ำตาลกัน
ร้อยละหกสิบนะคุณตอนนี้ต้องลดปริมาณลงอะ
แล้วที่สำคัญตอนนี้มีการถกกันด้วยเรื่องของราคาระหว่างอ้อยสด
อ้อยไฟไหม้ต้องมีการทำให้มันต่างกันเยอะ
เพราะตอนนี้ราคาอ้อยมันต่างกันเพียงตันละเก้าสิบบาท
มันไม่จูงใจอะค่ะที่ทำให้คนเนี่ย
ไปขายอ้อยสดกันมากขึ้นเนี่ยนะคะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะคะ
คณะกรรมการบอกว่าให้โรงงานน้ำตาลเนี่ยเปิดให้ชาวไร่ที่ตัดอ้อยสดเนี่ย
ได้เข้าหีบก่อนทันที และให้มีมาตรการจูงใจให้กับชาวไร่ที่ตัดอ้อยสด
ส่วนระยะต่อไปจะหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้ตามความเหมาะสมหรือไม่นั้น
เดี๋ยวจะต้องมีการพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะ คือตอนนี้จริงๆแล้วคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเนี่ย
เขาหักอยู่แล้วนะหักเงินค่าอ้อยไฟไหม้สามสิบบาทต่อตันอ้อย
พื่อไปส่งเสริมเกษตรกรที่เขาตัดอ้อยแบบตัดสด ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคือ สามสิบ บาทเนี่ย
อาจจะน้อยไปหรือเปล่าอาจจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องมีการพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะคะ
กลุ่มอาชีพการเกษตรของชนบุรีนะคะ
กลับมองแบบนี้นะคะมองว่าจริงแล้ว
ปัญหาการเผาอ้อยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานแล้ว ครับ
เพราะว่าราคาอ้อยมันตกต่ำ
ราคาขายปีนี้อยู่ที่ตันละหกร้อยเจ็ดสิบบาท
แรงงานตัดอ้อยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
วันละสามร้อยสามสิบบาทต่อคน
แล้วจะเอาแรงงานเยอะขนาดไหนเสียค่าจ้างแค่ไหนไปตัดอ้อยสด
นั่นสิคะแล้วหนึ่งคนอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป
คนตัดอ้อยสดได้วันละ๑ตัน
แต่ถ้าเป็นอ้อยไฟไหม้หรือว่าอ้อยเผาเนี่ยนะคะ
จะทำได้ง่ายกว่าหนึ่งคนสามารถตัดได้สูงสุด
คือสี่ตันต่อวันเลยนะคะที่สำคัญ
ปัญหาที่มันตามมาก็คือหาแรงงานตัดอ้อยเนี่ย
ค่อนข้างยากจึงเป็นสาเหตุทำให้ชาวไร่อ้อยเนี่ย
ต้องเผาอ้อยก่อนตัดส่งโรงงาน
ส่วนเรื่องของค่าฝุ่นละอองจากการ
ตัดอ้อยที่มันเกินมาตรฐานเนี่ยนะคะคือ
ในความเป็นจริงเนี่ย คุณจิราวุฒิบอกว่า
ไม่มีใครหรอกนะที่เขาเผาอ้อยครั้งละมาก
แต่จะเลือกเผาครั้งละประมาณห้าไร่เท่านั้นแหละ
เพราะว่าสามารถควบคุมไฟได้ง่าย
ฝุ่นละอองก็ไม่รบกวนชาวบ้านมากนัก
และการเผาอ้อยแต่ละครั้งก็ใช้เวลาไม่นานคือสิบห้านาที

มีโทษในเรื่องของการปล่อยมลพิษนะครับ
เพราะว่าระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับอีกไม่เกินหนึ่งหมื่น
แต่แก้ปัญหากันก็ไม่รู้ว่าเกษตรกรพี่น้อง
เขาจะร่วมแก้ปัญหากับหน่วยงานรัฐได้หรือเปล่า
เพราะเขาบอกเขาก็แบกรับต้นทุนกันไม่ไหวนะฮะ
เราก็เคยไปจับเข่าพูดคุยกับชาวไร่อ้อยนะ

สงสารเขาเหมือนกันเขาบอกทำยังไงล่ะ

ทีนี้ในการแก้ปัญหาคุณจะไปแก้จุดนี้แล้วไปผูกจุดนี้
มันไม่ใช่มันต้องแบบบูรณาการแก้แบบทั้งระบบนะคะ
ใช้คำว่าขอความร่วมมือนะคะ